ครับเราก็ย้ำเสมอแล้วก็มีข่าวให้คุณผู้ชมดูไม่เว้นแต่ละวันกับเรื่องของยาเสพติดนะฮะ
คนที่ไปยุ่งเกี่ยวกับมันก็ชีวิตนั่นก็พังแทบจะทุกคนแหละ
ล่าสุดหัวหน้าครอบครัวผู้ชายคนหนึ่งเขาเสพยาบ้าแล้วก็คลั่งสติแตกนะฮะ
เอามีดเนี่ยถือเป็นอาวุธจี้ลูกกับเมียเอาไว้ในบ้านหลังหนึ่งนะครับ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยโดนบุกเข้าไปชาร์จตัวกันไปดูนาทีนั้นเลยครับ
ได้ยินเสียงเด็กร้องไหมฮะ นะลูกร้องด้วยความตกใจด้วยความแบบโอ้โหอะไรก็ไม่รู้เนี่ยสงสารที่สุดก็คือเด็กนี่แหละ
นะฮะตำรวจสภ.เชียงขวัญบุกเข้าไปจับกลุ่มตัวนายธงชัยคำพักดีอายุสามสิบเก้าปีนะ
เป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นพ่อเป็นสามีแต่เป็นธาตุของยาบ้า
คุ้มครั่งจับลูกสองคนห้าขวบคนนึงสามขวบคนนึงแล้วก็จับภรรยาตัวเองเป็นตัวประกัน
ที่บ้านหลังหนึ่งไม่ใช่บ้านเขานะบ้านใครก็ไม่ทราบ
ในท้องที่ของตำบลบ้านเขื่องอำเภอเชียงขวัญที่ร้อยเอ็ดนะฮะ
ตำรวจบุกเข้าไปต้องใช้ไม้งามล็อกตัวชุนละมุนวุ่นวายลูกก็ร้องด้วยความตกใจครับ
สุดท้ายนายทงชัยถูกจับใส่กุญแจมือไพ่หลังเอาตัวกดไว้ที่พื้นแบบนี้
ละมุนมากนะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้ตัวของนายทงชัยเองก็บาดเจ็บศีรษะแตก
แล้วก็มีเลือดไหลด้วยนะเคราะห์ดีลูกสองคนที่ร้องเนี่ยก็ปลอดภัยดีนะครับ
ก็เลยนำกำลังเข้าไปปิดล้อมก่อนตอนแรกเกลี้ยกล่อมกันก่อน
นะให้ปล่อยตัวลูกกับเมียแต่ว่าเขาก็ไม่ยอมนะฮะแถมยังขู่ว่าเดี๋ยวจะทำร้ายลูกที
ละคนด้วยนะนะสุดท้ายเนี่ยปล่อยภรรยาออกมาก่อนอันนี้จังหวะที่มีการเกลี้ยกล่อมเนี่ย
อันนี้ก็คือภรรยานะฮะ ตำรวจอาศัยจังหวะที่นายธงชัยเผลอครับยิงกระสุนยางใส่สองนัดแล้วก็
บุกเข้าไปชาร์จตัวเลยครับก็มีการต่อสู้อย่างที่เห็นไปในตอนแรกก็
ละมุนวุ่นวายทำให้มีกระทบกระทั่งกันศีรษะของนายวัญชัยแตกนะเพราะว่าไปเจอกับเหลี่ยมของตู้เสื้อผ้านะครับ
สุดท้ายก็โดนจับกลุ่มตัวเอาไว้ได้ทีนี้พอเหตุการณ์สงบลงก็ไปถามภรรยาของนายธงชัย
ชื่อว่าคุณฝนนะฮะขอใช้เป็นนามสมมุติอายุยี่สิบแปดปีเขาบอกว่า
วิรกรรมเขาเนี่ยนะที่ผ่านมานะเคยเอามีดเนี่ยไปฟันแขนคนในหมู่บ้าน
เคยเอาหนังสติ๊กเนี่ยยิงใส่ตาเพื่อนบ้านจนบาดเจ็บนะ
ไปทุบทำลายแอร์ของบ้านของน้องชายพังเสียหายเยอะอะ
จากการเมายานี่แหละ อ่าแล้วมีครั้งหนึ่งก็เข้าไปในบ้านของผู้หญิงคนหนึ่ง วิรกรรมเยอะ
เป็นคนรู้จักกันนี่แหละครับเคยเห็นหน้าค่าตากันมาก่อน
บอกว่านายทงชัยเนี่ยนะก่อนที่จะไปเกิดเหตุในบ้านหลังนั้นอะ
พาลูกเมียมาหาที่บ้านก่อนขอน้ำกินหน่อยขอเงินด้วยสองร้อย
ตนก็ปฏิเสธไปไม่ให้ไม่เอาไม่มีอะไรอย่างนี้นะฮะ
ระหว่างนั้นตำรวจตามมาพอดีครับนายทงชัยเห็นสติแตกเลยทีนี้นะ
ตะโกนบอกว่าอย่ามาเข้าใกล้ไม่งั้นผมจะทำร้ายลูกผมนะ
อะไรแบบนี้นะจากนั้นนายทงชัยก็เลยพาลูกกับเมียเข้าไปอยู่ในบ้านหลังที่ตำรวจบุกเข้าไปชาร์จตัวนี่แหละ
มันอยู่กลางทุ่งหนาปิดล้อมแล้วก็จับกลุ่มเอาไว้ได้นะ
สุดท้ายก็จับออกมาได้เป็นที่เรียบร้อยลูกก็ปลอดภัยภรรยาก็ปลอดภัย
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับเรื่องของคนที่เป็นธาตุของยาบ้ายาเสพติดนี่แหละนะครับ
ฤทธิ์ยาเสพติดทำให้คนกลายเป็นบ้าตามชื่อของมัน